ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูคอนเสิร์ตดีค่ะ
เป็นคอนเสิร์ตการกุศลด้วยนะคะ
เป็นความร่วมมือกันของสภากาชาติไทยกับธนาคารกสิกรไทยค่ะ
คอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยจบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นคอนเสิร์ตการกุศลยิ่งใหญ่แห่งปีเลยนะคะ
มีเหล่าศิลปินดังเกือบยี่สิบชีวิตมาถ่ายทอดบทเพลงแบบครบทุกรุ่น
ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่อย่างพี่ปั่นภัยบูลเกียรติค่ะ
พี่ปุ๊อัญชาลีก็มาพี่กบทรงสิทธิ์คุณบีพีรพัฒน์นะคะ
แล้วก็มีเหล่าศิลปินเยอะแยะมากมายเลย
โดยเขาจะเลือกเพลงที่แบบความหมายดี
อย่างเช่นโลกหมุนด้วยความรักมาเปิดเวทีเรียกเสียงตบมือแบบสนั่นฮอไปเลย
จากนั้นก็ถึงคิวของคุณกิตค่ะกิตตินันนะคะ
และมาเรียมบีไฟฟ์ก็มาขับกล่อมพลังเสียงอันไพเราะให้ฟังกันต่อเนื่อง

จากผู้ชมจะอิ่มเอมใจกับบทเพลงที่ชื่นชอบ
ยังได้อิ่มบุญอีกด้วยเนื่องจากว่ารายได้จากการจำหน่ายบัตรครั้งนี้
จะนำไปสมทบทุนก่อสร้างและจัดซื้อเครื่องมือแพทย์
อาคารศรีสวรินทิรานุสรหนึ่งร้อยห้าสิบปี
โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาสภากาชาติไทยนั่นเอง